สายมูเขาไปกราบไหว้ขอพรกับสององค์ท้าเวสวรรณ
และวันนี้จะมีอะไรดีกว่านั้นไหมไปดู
มาเลยตามมาค่ะบริเวณทางเข้าซุ้มประตูวัดคลองโพเจริญนะคะ
อยู่ที่ตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี

ผมอยากให้ดูท้าเวสุวรรณที่เนี่ย
ตาโตตาสวย เดี๋ยวดูดูเดี๋ยวดูไปนะ ไหนไหน

บอกว่าที่นี่เขามีองค์ท้าเวสุวรรณสององค์
ทางซ้ายองค์เขียวทางขวาองค์แดง
รอบองค์ท้าเวสุวรรณทั้งสองเนี่ยมีเครื่องเส้นไหว้
ไม่ว่าจะเป็นน้ำแดงดอกไม้และพวงมาลัยสีแดงนี่

เนื่องจากอะไรเขาบอกว่ามีชาวบ้านเนี่ย
เคยถูกโชคได้ลาบกับทาเวสุวรรณทั้งสอง

ก็เลยนำสิ่งของต่างมาแก้บน

ไม่คิดจะเข้าวัดซะหน่อยเหรอ
มายืนไหว้อยู่หน้าวัดอย่างเดียวเลย
ไหว้ก่อนแล้วค่อยเข้าวัดก็มัน
ก่อนจะเข้าวัดก็ต้องผ่านประตู

เห็นไหมนี่โอ้โหคุณดู ตาโต และสีแดงแล้วคุณจะให้ทำท้าวเวสสุวรรณตา ตาโตไหม เออตาโตโตตาสวย
เหรอคะ จะได้เอาไว้มองเห็น เอาเออจริงเนอะ
ประชาชนไง เห็นแบบชัดเจนนะ ไปสอบถามหน่อย มองเห็นความ

ถูกรางวัลที่สี่

และรางวัลอื่นอีกมากมาย
ได้รับเงินกว่าหนึ่งแสนบาท
ห้าเป็น แสน และ ในครั้งนี้อ้าวคุณอ่านภาษาจีนตรงนี้สิ
ซิงเจียยู่อีซินีหัวชา
ไม่ใช่ น้ำตรุษจีน โอ้ย
ไม่ต้องอ่านภาษาจีนหรอก

หลายคนจุดไง หลายอันไม่เท่าไหร่สุภัสรา
บางอันมาอันนี้อันนี้โอเคอันนี้โอเค อันนี้อันนี้โอเค อันนี้ได้อันนี้

ได้เก้าอันนี้โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณดูผลรวมด้วยเหรอ ชอบผลรวมอย่างเดียว
คือถ้าผลรวมมันไม่เกินห้าเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องแบบขอเพิ่ม

ผลรวมนี้ถือว่าอาโบแรกล่างโบ อันนี้ถือว่า

คุณไม่ได้พูดถึงเรื่องทูบเสี่ยงทายกันอยู่ตอนนี้ดิฉันว่า